ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปที่เรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชร
ก็มีกิจกรรมดีเหมือนกันนะครับในการช่วยส่งเสริมให้กับผู้ต้องขัง
มีอาชีพติดตัวออกไปเพื่อหารายได้ในการฝึกอบรมนวดแผนไทยครับ อ๋อนี่ดีค่ะ
การให้บริการนวดแผนไทยนะครับโดยฝีมือของบรรดาผู้ต้องขังหญิงภายใต้ชื่อเรือนสบาย
แบบนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีของเรือนจำกลาง
กำแพงเพชรที่จะช่วยส่งเสริมให้กับผู้ต้องขังนะครับ
มีรายได้และมีอาชีพติดตัวออกไปภายหลังพ้นโทษ
ซึ่งบรรยากาศภายในเรือนสบายก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นล้านนา
เมื่อเข้าไปใช้บริการจะได้กลิ่นหอมของสมุนไพร
คอเคล้าด้วยเสียงเพลงกล่อมเบาหลับสบาย
โอ้โหเคลิ้มเลย เคลิ้มเลยแหละครับแบบนี้
โดยผู้บัญชาการเรือนจำกลางกำแพงเพชรยังเชิญชวนประชาชนนะครับ
มาใช้บริการนวดแผนไทยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาส
แก่ผู้ต้องขังที่เคยผิดพลาดได้ฝึกฝนฝีมือ
และมีอาชีพติดตัวออกไปเพื่อให้พวกเขานั้นมีรายได้
เลี้ยงตัวเองและครอบครัวไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำซากอีกนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนวดตัวนวดฝ่าเท้านวดคลายเส้นกดจุด
ดแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายต่างนี่แวะไปได้ใช้บริการนะครับ ได้

เช้าเวลาแปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นจะคิด

เพราะฉะนั้นโทรกันไปครับใครที่สนใจหมายเลขโทรศัพท์
ขึ้นอยู่แล้วนะครับที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
อ่าเป็นไงล่ะนวดกันโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย

โทรไปจองคิวกันก่อนก็ได้ดิฉันว่าน่าจะคนเยอะแหละ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านวดฝ่าเท้าเนี่ยชั่วโมงละแปดสิบบาทเองคุณ

ถูกมากสองชั่วโมงเนี่ยยังได้แบบโอ้โหสบายอะหลับอะยาว